พลฉุดชักราชรถถือว่าเป็นส่วนสำคัญของการสร้างความสง่างามในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรนะคะ
ซึ่งนอกจากพลทหารสัญชาติไทยแล้วก็ยังมีพลทหารลูกครึ่งไทยไอแลนด์
ซึ่งก็สมัครใจเป็นหนึ่งใน สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด พลฉุดชักราชรถด้วยค่ะ
พลทหารวรเดช จูตกานนท์พลทหารลูกครึ่งไทยไอแลนด์
ทำหน้าที่พลฉุดชักราชรถในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สอง
หลังได้สมัครใจเป็นทหารรับใช้ชาติได้ปีกว่า
โดยประจำที่กองคลังแสงกรมสรรพวุธทหารบกจังหวัดลบบุรี
พลทหารวรเดชรู้สึกภูมิใจที่ได้รับการคัดเลือก
ให้เป็นหนึ่งใน สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด พลฉุดชักราชรส
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรโดยบอกว่าจะทำหน้าที่ด้วยหัวใจที่เป็นคนไทยและด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า ผมรู้สึก รู้สึกปลื้มในตัวท่านมาก คือ
ตอนผมมาผมไม่ได้คิดว่าท่านคนไทย
จะรักท่านขนาดนี้ คือท่านสำหรับคนไทย

ถือท่านเหมือนกับพ่อ พ่อของแผ่นดินไทยเลยครับ
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีสัญชาติไทยนะ
ทำไมเรา ทำไมเราจะ ทำ สิ่งนี้ที่มาร่วมงานลากราชรถ ให้กับท่านบ้างไม่ได้
ขนาดท่านยัง มอบสิ่งหลายๆอย่างให้กับเรา
กรมสรรพาวุธทหารบกได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบ
กำลังพลฉุดชักราชรสในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สอง
โดยมีพลฉุดชักพระมหาพิชัยราชรสราชรสน้อย
และเกริ่นบันไดนาคทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นาย
ฝึกซ้อมกันมาอย่างพร้อมเพลียงตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมา
เพื่อสร้างความสง่างามและสมพระเกียรติอย่างสูงสุด
การฝึกซ้อมพลฉุดชักราชรสเหลือเวลาอีก ห้าสิบสาม วันเท่านั้น
กำลังพลทุกนายจะปฏิบัติภารกิจสำคัญยิ่งในชีวิต
และนับเป็นเกียรติสูงสุดที่จะมีโอกาสถวายพระเกียรติ
ในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร